เปิดไปช่องไหนก็เจอแต่เธอจริงลามไปถึงในสื่อโซเชียลด้วย
และที่เห็นงานแน่นขนาดนี้นะบอกว่าแฟนคลับก็ตามให้กำลังใจไม่เคยขาดเลย
ถึงขนาดที่เจ้าตัวนะบอลลั่นแล้วว่าเออเนี่ยแฟนคลับเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
ส่วนวันแม่ที่ใกล้จะถึงนี้ในฐานะลูกสาวที่ตัวติดคุณแม่มากนะคะ
เลยขอฝากข้อความไปถึงลูกทุกคนด้วยล่ะค่ะ
คือจะมากจะน้อยเราก็รู้สึกว่าเออตอนนี้เป็นครอบครัวไปแล้ว
มันอยู่กันนานจนมันเป็นครอบครัวไปแล้วเมื่อไหนออกไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นแฟนคลับหรืออะไรแล้ว